ต่อกันที่ปราจีนบุรีนะคะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเหมือนกัน

รถก็เลยพุ่งลงข้างทางแล้วก็ไปชนกับต้นไม้

แถมยังเกือบจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนสาย สามศูนย์สี่ กบินบุรีฉะเชิงเทรานะคะ หน้าวัดหนองนมหนูในตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินบุรี
เจ้าหน้าที่ต้องงัดนำร่างของนางสมบัติแม่งเหล็กวัย หกสิบสอง ปีออกจากรถกระบะ แล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาล แต่ว่าสุดท้ายก็เสียชีวิตค่ะ
สอบสวนรู้มาว่านางสมบัติเนี่ยกลับจากซื้อของที่ตลาดกบินบุรีกำลังจะขับรถกลับบ้าน พอถึงที่เกิดเหตุค่ะ รถมันเสียหลัก
วิ่งลงข้างทางแล้วก็ไปชนป้ายเหล็กของหมู่บ้านหนองนมหนู จากนั้นถลายไปไกลอีกประมาณ ห้าสิบ เมตร ชนเข้ากับต้นไม้ริมถนนจนพลิกคว่ำ
ก็คาดว่านางสมบัติเนี่ยอาจจะหลับในหรือไม่ก็อาจจะเกิดจากโรคประจำตัวนะคะ
ทีนี้ในช่วงเกิดเหตุ นายนาธีโพแจ้ง
ขี่จักรยานยนต์มาชนกับรถกระบะที่คนขับจอดรถลงไปดูอุบัติเหตุค่ะ อืม
คือตั้งใจว่าอาจจะลงไปดูว่าพอช่วยเหลืออะไรได้บ้าง
ก็มีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาชนกับรถที่จอดลงไปดูเนี่ยนะคะนายนาทีคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็บาดเจ็บนอนอยู่กลางถนน
แล้วมันดันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่รถบรรทุกพ่วงวิ่งตามหลังมาอย่างกระชั้นชิด
คุณผู้ชมลองนึกภาพชนร่วงลงมาริมถนนก็เจ็บแล้วนะ
ปรากฏว่าบรรทุกพ่วงตามมาติดติดอีกนายนาธีเคราะห์ดีมากนะคะยังมีสติค่ะ
รีบพลิกตัวหลบก็เลยพ้นจากการถูกรถบรรทุกเหยียบซ้ำอย่างบุดหวิดเลย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยหลังจากช่วยนางสมบัติเสร็จอ้าวก็ต้องมาช่วยนำนายนาธีเนี่ย
ส่งโรงพยาบาลกบินบุรีเพื่อให้แพทย์รักษาต่อไป